จะลงสนามนะครับเกมแรกดูกันหน่อยครับเป็นยังไงครับ
บรรยากาศเรื่องของการฝึกซ้อมตามโปรแกรมนะครับ
ก็มีการปรับนะครับ ในเรื่องของความคุ้นเคยกับสนาม
นะครับเพราะว่ามันมีแสงไฟเข้ามาให้ นักกีฬานั้นมีสายตาที่คุ้นเคยกันนะครับ
กับสนามพื้นการเล่นนะครับแล้วก็เน้นรูปแบบการเล่นใช้เวลาซ้อมชั่วโมงครึ่ง
ด่วนก็เชื่อว่าเกมแรกเจอเซอร์เบียช่วงบ่ายวันนี้จะเป็นเกมที่สนุกครับ
หญิงเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบห้าปีแชมป์เป็นของน้องพิ้งครับ
น้องพิงพิชามนนะครับโอภาษนิพัฒน์นักกีฬาดาวรุ่งหน้าหวานวัยสิบสองปี
สีดำนะครับชนะทางปฏิตาศรีสวัสดิ์ไปสองต่อศูนย์เกมครับ
ส่วนชายเดี่ยวรุ่นอายุต่ำกว่าสิบเก้าปี กุลวุฒิวิทิสารครับ
มือวาอันดับหนึ่งดีกรี ทีมแชมป์นะครับ
เยาวชนโลกจากบ้านทองหยอดคว้าแชมป์สมัยที่สามติดครับ
ใช้เวลาสี่สิบห้านาทีก็เอาชนะทางเหนือดวงมังกรลอยไปสองต่อศูนย์เกมครับ
โดยกุลวุฒิจะได้สิทธิ์ไปแข่งขันชิงแชมป์เยาวชนเอเชียที่จีน
รวมถึงเยาวชนชิงแชมป์โลกที่รัสเซียด้วยเช่นกัน
ส่วนรุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีนะครับรอบสิบหกทีมสุดท้าย
หรือว่าชิงแชมป์ประเทศไทยของรายการช้างจูเนียครับ
อันนี้ฟุตบอลแล้วนะครับก็ทำการจับสลากแบ่งสาย
โดยเป็นทีมที่มาจากการคัดเลือกทั่วประเทศเก้าทีมรวม
อีกเจ็ดทีมชั้นนำอย่างอสัมชันธนบุรีแชมป์เก่า
บุรีรามยูเนเต็ดชนบุรีเอฟซีก็แบ่งเป็นสี่สายนะครับ

แต่ละสายเข้ารอบแปดทีมแข่งขันกัน สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มิถุนายนนี้
รอบรองแล้วก็รอบชิงครับจะเตะกันที่สนามกีฬากองทัพบก
ส่วนทีมชนะเลิศรับทุนการศึกษา หกหมื่น บาท
สิทธิ์ไปฝึกฟุตบอลที่เลสเตอร์เป็นเวลาสิบวัน

แล้วก็แข่งกับทีมอาคาเดมี่ชั้นนำหลายทีมของอังกฤษครับ